สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตรใหม่ ไม่ง้อแดด ไม่กลัวฝน ไม่สนเวลา สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ไข่

เมื่อวานคุณหนุ่มเขาบอกว่าพรุ่งนี้เจอคุณมดดำนะครับ

คุณผู้ชมค่ะตอนนี้คงจะไม่มีอะไรในเรื่องของการประท้วง

ตอนนี้นะคะผลการชันสูตรของจอร์จฟลอยด์เนี่ยออกมาแล้วเป็นนิติเวชอิสระ
เดิมเนี่ยเป็นนิติเวศที่มินาโปลิสเขาก็บอกว่าเหมือนกับมีอาการโรคหัวใจ
มีอาการ หยุดหายใจไปเพราะว่า โรคประจำตัวของเขา
แต่ปรากฏว่าตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่นิติเวชอิสระก็เปิดเผยว่าจอร์จฟลอยด์
เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจเนื่องจากแรงกดที่ต่อเนื่อง
หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจของมินนิอาโปลิสใช้เข่ากดลงที่คอ
แรงกดดังกล่าวขัดขวางการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง
เสียชีวิตภายในสี่นาทีเขาโดนกดไปแปดนาทีสี่สิบหก วิ ใช่

ใช่คือสี่นาทีหลังเนี่ยไม่ไม่ตอบสนองแล้วแต่ก็ยังโดนกดอยู่
ซึ่งสรุปว่าเป็นเหตุนี้คือการฆาตกรรม
ผลการชนสูตรครั้งนี้ค่ะก็ตอนนี้ก็ใส่ชุดส้มมาแล้วนะตำรวจคนนั้นก็ถูก จับไปแล้ว
ครั้งนี้เนี่ยขัดแย้งกับผลการชนสูตรของนิติเวชที่เฮนิพิน
ซึ่งออกมาก่อนหน้านี้ที่บอกว่าไม่พบหลักฐานอย่างเป็นรูปธรรมที่สนับสนุนว่า
ฟลอยด์เสียชีวิตจากการอากาศจากการขาดอากาศหายใจจากบาดแผลหรือว่าการบีบรัดคอ
แต่สาเหตุการเสียชีวิตมาจากอาการของโรคหัวใจเป็นหลัก
อันนี้คือนิติเวชแรก ซึ่งเขาก็ไปบวกว่าสารเสพติดเขาก็มีนะ ค่ะ
ในเฟนทานินและเม็ดเม็ดเม็ดแอมเฟตามีนแต่ไม่ได้ระบุถึงปริมาณของยาในเลือดของฟลอยด์
ทั้งนี้ เดริกชาวินเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กดคอของฟลอยด์
ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับสาม และฆ่าคนโดยประมาท
แต่ว่าเบนครัมป์เป็นทนายของครอบครัวฟลอยด์บอกว่าเจ้าหน้าที่คนนี้ควรถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับหนึ่ง
ที่เจ้าหน้าที่อีกสามคนด้วยที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ต้องถูกไล่ออก
และไม่มีการตั้งข้อกล่าวหา ซึ่งโรมานุชีเนี่ยได้เรียกร้องให้ตั้งข้อหาคดีอาญากับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้
อย่างไรก็ตามสถานการณ์การประท้วงของสหรัฐในอเมริกาและทั่วโลกทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจในมิสซูรีเนี่ยถูกยิงไปสี่ราย
เบื้องต้นรายงานอาการยังไม่ถึงแก่ชีวิต
ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้ส่งกองทัพ
ที่เป็นของกลางส่งไปสลายม็อบด้วยวิธีการต่าง
แล้วก็ใช้เฮลิคอปเตอร์บินต่ำให้ลมจากใบพัดก่อกวนม็อบ

จากลมพัดแรงโดนกิ่งไม้และปรากฏบ้านเรือนเสียหายมากกว่า
กลุ่มม็อบกลุ่มม็อบส่วนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะยังเป็นข่าวที่ที่ยังไม่ได้อยู่ในสื่อ
แต่ว่า confirm มาแล้วว่าที่ลาสเวกัสตำรวจเสียชีวิตหนึ่งราย ใช่
ก็คือมีการยิงกันที่ลาสเวกัส
ตอนนี้เนี่ยคือรัฐที่ประท้วงเนี่ยจะเป็นรอบอเมริกา

อยู่ที่ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกจะประท้วงหนัก
แล้วก็ที่ธรรมเนียบขาวค่ะ
เมื่อวานที่โดนัลด์ทรัมป์ต้องเข้าไปอยู่ในห้องนิรภัย
ชั่วโมงแล้วก็ปิดไฟ

ธรรมเนียบขาวเนี่ยไฟไม่เคยดับ

กลุ่มผู้ประท้วงตอนนี้ก็ค่อนข้างหนัก

ตำหนิผู้ว่าการรัฐแล้วก็จะใช้จะใช้ทหารเลย

ซึ่งตามกฎหมายใช้ไม่ได้ยังไม่ได้

เพื่อแสดงถึงการต่อต้านการเหยียดสีผิว

ชีวิตคนดำมีค่า
เขาบอกว่าการเหยียดผิวกลายเป็นประเด็นที่เรียกว่า
ขัดแย้งร้อนละอุไปทั่วโลกเลยทีเดียว
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เข่า
แล้วก็กดลงไปที่พื้นจนหายใจไม่ออก

ทั่วประเทศสหรัฐกันเลยทีเดียวนะคะ
รวมไปถึงหลายประเทศในยุโรปด้วย
ซึ่งขณะที่นักกีฬาดังหลายคน
ก็ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมในเรื่องนี้กันด้วย

สำหรับเรื่องของการเหยียดผิวในอเมริกา

เคยถูกจับข้อหาปล้น มียาเสพติดแล้วก็ที่อันนี้คือข้อหาที่เขาโดนครั้งนี้คือ แล้วก็มียาเสพติด
แจ้งไปคือใช้บัตรธนบัตรปลอม ยี่สิบ เหรียญใช่ไหมยี่สิบเหรียญนะแต่ว่าการที่กดคออย่างนั้น
ที่โดนแจ้งมากไป บางคนบางอีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่ามันเป็นลักษณะการล็อกตัวผู้ผู้ร้ายของทางตำรวจอยู่แล้ว

คนตายคือเขาบอกห้านาทีก็ตายแล้ว

คือมันก็ทั่วไปคือการบีบคอคนตายคือห้า
เขาก็พูดเขาก็เขาก็ร้องขอไปอยู่แล้วว่าเขาหายใจไม่ออก
เมื่อวานก็มีภาพตอนที่เขาโดนจับก่อนที่จะโดนกดคอ
ก็คือไม่ได้มีอาการขัดขืนเพราะถูกล็อกหลัง
ถูกไพร่หลังแล้วก็ใส่กุญแจมือไปแล้ว

กลายไปบอกเขาบอกทะลุสามสิบเมืองไปแล้วถูกต้องไหมครับ
กว่าเมืองไปที่เรียบร้อยแล้วคุณคิดดูเอง ประกาศไปแล้ว
จากภาพนี้ภาพเดียวจากคลิปต้องใช้ว่าเป็นคลิปคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ย
ทำให้แบบว่าหนึ่งคนไม่กลัวโควิดกันเลย
อเมริกาคนไม่กลัวโควิดกันเลยคนออกมาแบบว่า
ลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปว่ามันเป็นการแพร่ระบาดของโควิดอะ
ตอนนี้แก๊สน้ำตาหนักกว่าโอ้ยฉันดูไม่ไหวว่ะอันนี้
สองเขาบอกว่าธุรกิจร้านค้าทั้งหมดโดนทำลายหมดเลยนะฮะ
แม้กระทั่งตอนนี้ท่านที่มีญาติพี่น้องที่เป็นเจ้าของร้านอาหารไทย
โดยเฉพาะไอ้ไทยสแควร์ทั้งหลายไทยทาวน์ทั้งหลาย

ถูกต้องไหมครับเพราะว่าเขาบอกมีร้านอาหารคนไทยเยอะพอสมควรที่โดนทำลาย
หรือแม้กระทั่งซุปเปอร์มาร์เก็ตไทยหรืออะไรกันเองเนี่ย
ก็โดนทำลายเยอะเหมือนกันเพราะว่าแต่ละเมืองเนี่ย
เขาก็จะมีแบบไทยไทยสแควร์เนาะเขาก็จะมีแบบว่าไทยทาวน์
หรือแบบว่าเป็นร้านอาหารไทยตอนนี้ได้รับผลกระทบกันเยอะพอสมควร
ก็บอกว่าถึงขนาดบอกว่าโดนทำลายร้านมันมีการแบบป้นระดมอะพี่
เมื่อเมื่อวานก็อู่เบนซ์เผาหมดเลย ไม่ใช่อู่เขาเรียกอะไรโชว์รูม ใช่ไหมฮะ อืม
เขาว่าอย่างนี้นะแล้วก็เลยเหมือนกับปะทุมันรวมกัน
ก็เลยปะทุกันมาเป็นเรื่องนี้เหมือนกับเป็นการเอาคืน
คืออันนี้ในแง่ของคนวิเคราะห์เรื่องปัญหาสีผิวของคนของชาติอเมริกันมันมีมานาน
แต่ในขณะเดียวกันที่คนมันออกมาบางทีอาจจะเป็นแค่จุดน้ำพึ่งหยดเดียวก็จริง
แต่เราต้องยอมรับสถานการณ์ไม่ใช่เฉพาะในประเทศ

เรายังมีคนไทยช่วยเหลือด้วยกันเองถูกต้องไหมฮะเรา

เรามีตู้ปันสุก เรามีเราเรามีอะ
ทุกคนที่มีบัตรประชาชนทุกคนที่มีสำเนาทะเบียนบ้านทุกคนได้เงินหมด
แต่ในขณะเดียวกันมันประกอบกับว่าช่วงเศรษฐกิจตกต่ำด้วยไง

เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าภาพที่เกิดขึ้นมามากที่สุด
จากน้ำพึ่งคำว่าน้ำพึ่งหยดเดียวใช้ได้เลย

เพราะว่าเราจะเห็นได้มากที่สุดคืออะไรรู้ป่ะว่า

เราจะเห็นว่าร้านไหนที่มีของมูลค่าแพงโดนปล้นหมด

ไม่ต้องก่อนที่จะมีการประท้วงด้วยซ้ำไป
ก่อนที่ ก่อนที่ชายหาดก็หนักแล้ว
คนไม่กลัวคนไม่กลัวจริง

แต่ในช่วงแบบสามวันหลังที่เราเห็นกันภาพกันชัด
นี่คือคนแบบหลายเมืองมันลุกคือเพิ่มขึ้นมาด้วย

ของที่นู่นนะคะที่เขาเริ่มมีเหตุการณ์กัน

วันนี้เข้าวันไม่ไม่อยู่แต่ว่าน้องรู้ข่าวอยู่

แล้วเขาบอกว่าคนไทยร้านอาหารไทยหลายร้านตอนนี้
โดนโดนทำลายโดนปล้นโดนอะไรแบบโดนเข้าไปทำลายร้านอาหารกัน
ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร อยากเห็น

ถ้าสมมุติเรามีญาติพี่น้องที่อยู่เมืองไทยเนี่ย

ไมอามี่มีไหม อยู่ไมอยู่ไมอามี่เลยป่ะ ไม่มี อยู่ไมอามี่บีช

อัปเดตตลอดตอนนี้ คือมีการยิงแบบว่า ไม่ได้ยิงด้วยไม่ใช่

ยังไง ที่ลาสเวกัสเขาบอกมีคนเสียชีวิตตำรวจก็เริ่มมีแล้วนะ สิบเอ็ดคนเนี่ย

ขอต่ออีกสักนิดนึงนะฮะ

วันนี้คุณจะใช้น้ำมันกัญชา
เราเคยให้ไปลงทะเบียนที่กระทรวงสาธารณสุขแล้ว

กฎหมายยังไม่ให้ปลูก

หรือแม้กระทั่งบางคนไปยกกฎหมาย

ปรากฏอ้าวเราก็ปลูกกันได้แล้วสิ
ปรากฏกฎหมายยังไม่ผ่านสภา

กัญชามันไม่ใช่ยาเสพติดแล้วล่ะ
อันดับที่หนึ่งกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดแล้ว

เพื่อการรักษาเป็นโรคอะไรแบบนี้

ไมเกรนเบาหวานความดันอะไรอย่างนี้

หรือยับยั้งอะไรอย่างนี้มันช่วยได้เยอะ
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้ตำรวจ
ไปจับปรากฏดีนะที่ไม่ใช่คนไทย

โอ้โ ห ฮะ

โกดังย่านอ่อนนุษย์แปดสิบสองเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสอนอทองหล่อเนี่ย
ได้ทำการจับกลุ่มนายหมาโฮยินอายุสามสิบหกปีชาวฮ่องกง

เพราะส่วนใหญ่ที่เราบอกว่าถูกคืออะไร
สกัดเป็นน้ำมัน สำหรับการรักษา เข้าใจใหม่นะฮะสำหรับการรักษา ใช่ อืม
เขาจะต้องสกัดเป็นน้ำมันไปผสมกับขมิ้นชันบ้าง
ผสมอะไรโดยแพทย์แผนไทย

เอากัญชามาผสมกับขมิ้นชันเอากัญชามาผสม
อย่างนั้นไม่ผิดแต่ไม่ใช่โอ้ แห้งอย่างนี้ไม่ได้
เดี๋ยวนี้เขาปล่อยให้แห้งเลยเหรอ ใช่ไหม

เอาไว้สูบ ไว้ป้องไว้สูบอะไว้สโมก

สดใส่ไปในน้ำแกง ใส่เป็นน้ำแกง
คือใช้ใบสดเลยซึ่งมันยังมีคุณค่ามากกว่า
แห้งเนี่ยคือถามว่าสโมกมันดีไหม
สำหรับสโมกมันเคยถามคุณหมอหมอบอกมันช่วยได้
ถ้าคุณเป็นมะเร็งปอดเป็นอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
มันจะต้องลมเหมือนใช้วิธีลมควันพี่
แต่คนเราถ้าสมมุติเอามาสูบโจงเนี่ยผิด
เพราะว่ากัญชาในการแพทย์อนุทินก็ช่วยคุณไม่ได้
ใช่ก็ยังถือว่าเป็นอืม
อันนี้มันคือการสูบติดอยู่นะครับ
เขาบอกพฤติกรรมเนี่ยลักลอบจำหน่ายกัญชา
แล้วก็มีแหล่งผลิตกัญชาอยู่ในเขตประเวทเนี่ย

แล้วมาเปลี่ยนวีซ่าเป็นนักศึกษาเมื่อปีหกสอง

กิโลกรัมละนะตอนนี้นะแห้งอย่างนี้นะ
ขนาดมันต้องใหญ่ แต่มันก็เยอะเพราะว่ามันเบา แต่สองแสนห้า เบา

ไปรษณีย์คุณแม่ส่ง กิโลหนึ่ง
น้ำมันส่งทุกวันนี้ยังผิดอยู่เลยนะ

มันไม่มีกลิ่นเหรอส่งไปรษณีย์ได้เหรอแม่

ถูก แต่อย่าลืม อันนี้เรามันมีช่องว่างอยู่อย่างหนึ่งนะ กัญชาถอนออกจากยาเสพติดแล้ว ทั่วโลก เออนั่นน่ะดิเขาต้อง

แต่ของเราเราจะต้องเริ่มจากกัญชงก่อน
ถ้าเพราะว่าเราเอาแค่สิ่งที่เราต้องการไม่ได้ต้องการให้คนมานั่งสูบ
ไม่ได้ให้ทุกคนโอ้โหกินของหวานทั้งวันกินฝอยทองทั้งวันมันไม่ใช่
นึกออกป่ะเราต้องการเอามา
ที่มันมีมาจากกัญชงกัญชาเนี่ย
เราต้องการเอามาทำยาแค่นั้นเราไม่ได้เอามาสูบ
ปรากฏว่าผู้คนจีนก็ได้มีโกดังปลูกต้นกัญชา

พบกุญแจรีโมทฮะเปิดปิดโกดังดังกล่าวเนี่ย

พี่ พันธุ์ของประเทศไทยคือพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกนะฮะ อย่างนี้ แต่ต้องปลูกแบบ
แต่ทุกวันนี้คำว่าออร์แกนิคจริงอะ ถามบ้านคุณทุกคนอะบ้านเธอปลูกอะไรบ้าง ต้องปลูกแบบออร์แกนิค
ที่บ้าน ปลูกลำไยปลูกข้าวโพดปลูก โอ้ใส่สู้ตาย ปีนึงใส่ปุ๋ยเคมีเท่าไหร่ พอจบมันไม่ออร์แกนิก ถามเราตัวเรา ใส่สิ ไม่ได้เลย
เองก่อนว่า คุณแม่โอ้โหกดจะไปเอาขี้ไก่ขี้วัวมานั่งพรวนดินไม่มี แต่คำว่าออร์แกนิกมันคืออย่างนั้นเพราะฉะนั้น
กัญชาจะได้เย็นแบบทั่วถึง นี่ท่อแอร์เหมือนท่อแอร์ในห้าง ก็ใช่ไง โตสม่ำเสมอกันทุกต้นให้ผลผลิตแน่นอน เอาเฉพาะ
ค่าไฟต่อเดือนนะ เดือนละแสน
เปิดไฟด้วยก็กิโลละแสนมึงจะเอาไปเถอะ ค่าไฟต่อเดือนเนี่ยเดือนละแสน เดี๋ยวก่อนนะกี่นะพัน

ปรากฏว่าถ้าสมมุติเอาจริงนะ

พอดูว่า ปรากฏว่าไปเช่าเดือนละสี่หมื่น อ่า
ไปเช่าที่ปลูกเนี่ยเดือนละเช่าโกดังเนี่ยเดือนละสี่หมื่นบาท อืม
แต่ปรากฏว่าคนเรามันเช่าสี่หมื่นบาทก็น่าจะค่าไฟสักหมื่นกว่าบาท

ปรากฏค่าไฟเดือนละแสนเฮ้ยเจ้าของตึกคงแบบว่า
การไฟฟ้า แล้วคนจ่ายแบบจ่ายเร็วนะ ชิวๆ ทำอะไรมา
เพราะฉะนั้นคำหนึ่งคุณฟังดีนะฮะกัญชาถ้าเป็นน้ำมันอะ
มันไม่ได้มีความผิดนะฮะแต่ถ้าสมมุติเป็นการเอาไปสูบเอาไปทำอะไรอย่างนี้
มียาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าเอาจริงกฎหมายมันก็ไม่ได้ร้ายแรงหรอก
ประเภทที่ห้าเนี่ยกัญชาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
อันนี้แหละแต่ถ้าไว้โดยจำหน่ายเนี่ยโดยผิดกฎหมายอันนี้ร้ายแรงแล้ว
และผลิตยาเสพติดนะฮะให้โทษโดยผิดกฎหมาย
ก่อนนำตัวพร้อมของกลางไปสอบที่สนประเวศดำเนินคดีต่อ

เพราะดูมันสูง ใช่ แสนนี่โรงงานใหญ่ยักษ์เลยนะ

โรงงานใหญ่ยักษ์โรงงานแบบระดับโรงงาน

มาดไฟก็ต้องหม้อแปลงต้องใหญ่นะ
ใช่อันนี้น่าจะหม้อใหญ่ ก็พี่ดูท่อแอร์นางสิ

วางระบบแอร์นางหมดไปเป็นล้านอะ
กัญชาคงเย็นฉ่ำเวอร์ไง

วิธีวิธีการทำให้แห้งคือปล่อยไม่ต้องมาอบหรือปล่อยให้แห้งคาต้น

ต้องถามแม่มดเพราะแม่มดเคยหมดแล้ว

ที่เชียงรายเขามีมหาลัยตึง

พทย์ทางการแพทย์ว่าเขาจะต้องมาศึกษา

เราว่าปลูกกับพื้นดินยากอะเหมือนกับ

แต่น้ำมันมาจากไหนบ้างเนี่ยเขาไม่สามารถจะ รับประกันเราได้ ว่าออร์แกนิกหมด จริง เนี่ย ก็เนี่ย

ปลูกกระถางแยกแยกแยก อันนี้ออร์แกนิกแยกมาเลยไม่มีไม่มีสารพิษจริง

การทำพืชเศรษฐกิจแล้วคุณแม่นะ

จำนวนที่จะไปทำน้ำมันมันต้องใช้เยอะไหม พี่

มันเป็นพืชล้มลุกแบบว่าปั๊บเอออย่าลืมว่ากัญชา
ไม่ได้เป็นพืชถาวรนะมันเป็นพืชลมลุกแล้วก็โตค่อนข้างจะเร็วถ้าอยู่ในอุป พอมีดอกปุ๊บ
ของโลกนะมันจะกินไปเธออะไรสกลนครนครพนมบึงกาลหนองคาย

เป็นแหล่งที่ปลูกกัญชาและพันกัญชาที่ดีที่สุดของโลก
แต่ปรากฏวันหนึ่งเราแค่เปลี่ยนความคิดว่า

เออเอามาใช้แบบมันเกิดการหลอน

มันอาจจะต้องอยู่ในปริมาณที่มันพอเหมาะกับการรักษาหรือเปล่า
อะไรที่มันมากเกินไปบางทีมันก็ไม่ดีนะคะ
เอาล่ะ มาต่อกันที่เรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกันบ้างค่ะ

โศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด

ถึงสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
ซึ่งวันนี้พบว่ามีผู้ป่วยเพิ่มหนึ่งรายนะคะ
ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสม สามพันแปดสิบสาม ราย
กลับบ้านแล้ว สองพันเก้าร้อยหกสิบหก ราย
แล้ววันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายค่ะ
รวมผู้เสียชีวิตอยู่ที่ ห้าสิบแปด ราย
สำหรับผู้เสียชีวิตก็เป็นชาวไทยอายุ แปดสิบ ปี
มีโรคประจำตัวเป็นหอบหืด
วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนก็เข้ารับการรักษา

แล้วก็พักฟื้นอยู่ที่หอผู้ป่วยพิเศษรวม
มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันในหอพักเดียวกัน
เก็บตัวอย่างส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการพบเชื้อนะคะ
ก็คือมาจากบุตรสาวแล้วก็บุตรเขยติดเชื้อ
มาจากการเฝ้าไข้ที่โรงพยาบาล
วันที่ เก้า พฤษภาคมมีระดับออกซิเจนในกระแสเลือดลดลง
ตรวจร่างกายก็พบเสียงผิดปกติในปอด
จึงส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์
แพทย์ก็เริ่มให้ยาต้านไวรัสทันที

ก่อนจะเสียชีวิตด้วยอาการปอดอักเสบ
จากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน
ทั้งนี้ผู้ป่วยรายใหม่อีกหนึ่งรายนะคะ
เดินทางกลับมาจากซาอุดีอาราเบียนั่นเองค่ะ

หลายคนถามเรื่องของวันหยุด
ชดเชยเทศกาลสงกรานเนี่ย

ต้นปีไม่ได้กลับเลย เท่ากับครึ่งปีนะคุณแม่
ใช่บางคนตั้งแต่ตั้งแต่ปีใหม่

หลายคนก็รอว่าหลังจากสงการไปเนี่ย

ตอนนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าวันนี้นะคะ
คุณอิทธิพลคุณปลื้มหรือว่ารัฐมนตรี

ก็เปิดเผยถึงเรื่องของการพิจารณาวันหยุด
ชดเชยเทศกาลสงกราน
นี่แหละค่ะว่าจะเลื่อนไปอยู่ในช่วงไหน
เขาบอกว่าจะไปเป็นเดือนกรกฎาหรือเปล่า
ซึ่งก็จะมีการพิจารณาเรื่องดังกล่าว
จากเดิมมีการหารือกันว่า
อาจจะเป็นช่วงวันหยุดวันอาสารหบูชา

คือต่อไปเลยโดยต้องหารือกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ว่าจะชดเชยในช่วงไหนดี
จะเป็นวันที่สี่ถึงวันที่เก้ากรกฎาคมไหม
หรือจะเป็นช่วงปลายเดือนกรกฎาคม
ซึ่งมีวันหยุดในวันเฉลิมพระชนมพันศา
แต่ก็จะต้องพิจารณาให้มันทีถ้วนแล้วก็รอบครอบก่อน

บอกว่าในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรม
ขณะนี้มีการขอผ่อนปลนในเรื่องของกองถ่ายค่ะ

ในเมืองไทยเนี่ยเขาบอกว่า
จากเดิมเนี่ยจากบอกว่าห้าสิบคนถูกไหมคะ
ขอเพิ่มเป็นแปดสิบคนต่อกองจะได้หรือเปล่า

แล้วก็สมาคมวิชาชีพด้านโทรทัศน์

จะมีการเสนอในที่ประชุมของสบคเช่นเดียวกัน

ซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามีการปิดน่านฟ้า

กองถ่ายที่มาจากต่างประเทศเขาอาจจะ

ก็อาจจะต้องพิจารณามากกว่านี้อีก
ใช้นักแสดง ไทย

เสียงนี้เลยนะ วันหยุดละนายกนะ
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดวันหยุดชดเชยสงการ
ตอนนี้ดูมาตรการผ่อนคลายระยะสามก่อน
ถ้าคอรมอเห็นเนี่ยก็สิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วหนึ่ง
ปรับลดค่าภาษีสิ่งปลูกสร้างปีหกสาม

ภาษีสิ่งปลูกสร้างปีหกสามลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
แต่ปกติมันก็ไม่ได้แพงอยู่แล้วหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ

นายกจะปรับคอรมอลยังไม่ปรับคอรมอลแน่นอน
แล้วก็นายกเขาบอกบางคนบอกว่าโอเคล่ะ
สิ่งหนึ่งที่จะต้องคนเป็นห่วง
เรื่องการศึกษาการเปิดเรียน
เพราะเมื่อกี้นี้ถ้าสมมุติสงการจะย้ายไปเปิดกรกฎาคม
ถูกต้องไหมครับไปหยุดที่กรกฎาคมอ้าวเด็กเพิ่งเปิดเทอมไม่ใช่เหรอ
เด็กเปิดเทอมที่เขาว่าไว้ว่าวันที่หนึ่งกรกฎา
นี่ก็จะหยุดสี่ถึงเก้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ้าวเปิดแป๊บนึงเด็กได้หยุดอีกแล้วเหรอนะ
แต่นายกก็เลยบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถามเรื่องวันหยุด

เข้าใจว่าเรายังมีโควิดอยู่
ก็ต้องรอให้รัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการเสนอมาก่อน
ผมอ่านอยู่แต่มันมีรายละเอียดมากนะ
นับเปิดเทอมตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสิบหกพฤษภาคมเหมือนเดิม

กรกฎาคมไปนู่นสิ้นปีจบปหกมสองม.
นู่นสิบหกพฤษภาคมเลย นะฮะนายกเขาก็ว่าอย่างนั้น
พฤษภาไปถึงพฤษภาปีหน้า ยาวเลย

เพราะเด็กมันหยุดมาครึ่งปีแล้วถูกต้องไหมฮะ

ใช่ เรารู้ตัวกันเองหรือเปล่า เร็วเนอะ
เดือนนี้เดือนที่หกแล้วเหรอ คุณพระ เดือนหกแล้วค่ะ
นี่เดือนอะพี่ไม่รู้ตัวใช่ไหม เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาตัวเอง เออ

มิถุนายนเนี่ยหลังจากปรับลดค่าไฟเนี่ยเป็นเวลาสามเดือน
คือปรับลดมาเดือนอะไรฮะมีนาเมษาพฤษภา คุณรู้สึกว่าค่าไฟคุณลดลงไหมฮะ
ถามถามแบบอยากแมวเที่ยวของฉันพูดกันทำเดียวว่าเท่าเดิม
อะไรรถนะครับแล้วก็บอกว่าโอเคละ
แล้วก็หลังจากที่คอรมอลมีมติปรับลดค่าไฟ
เป็นเวลาสามเดือนระหว่างมีนาคมถึงพฤษภาคม
เราจบเดือนพฤษภาคมไปแล้วถูกต้องไหม

ผู้ใช้ไฟฟ้าไฟบ้านที่อยู่อาศัยประเภท หนึ่ง

มันจะมีพวกที่ใช้รับสิทธิ์ใช้ฟรีเป็นเวลาสามเดือน
แล้วก็ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัย หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม
ก็คือสิทธิ์ลดการใช้ค่าไฟฟ้า

เมื่อเทียบหน่วยจากการใช้ไฟฟ้าอย่างที่เราบอก

นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นั่นเป็นฐาน
มีนามีนาเมษาพฤษภามันจะขึ้นมาเท่าไหร่
ก็ยึดฐานของเดือนกุมภาพันธ์

เดือนนี้คุณจ่ายค่าไฟเต็มแล้ว
ที่ผ่านมาเขาบอกว่าลดกันบ้างไหมแองจี้

อยากจะรู้ว่าทุกคนรู้สึกว่าได้ลดค่าไฟกันบ้างไหม

ต้องกักตัวอยู่บ้านสถานการณ์โควิดและล่าสุด
เตรียมคิดค่าไฟตามรอบบินปกติแล้วนะฮะ

ค่ะก็บอกว่าได้ลดไปห้าร้อยบาทบ้าง

เดือนมีนากับเมษาไม่ได้ลดเลย

เขาจะให้เดือนนึงหรือว่าเขาบอกเขาจะให้หลายเดือน

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเขาแนะนำมาอย่างนี้
ประชาชนนะฮะผู้ใช้ไฟฟ้าให้คุ้มค่าเนี่ย
เปิดดูคู่มือนะฮะให้เปิดดูคู่มือประหยัดไฟฟ้า

รัฐมนตรีสนธิรัฐเขาก็เลยบอกว่า

มาค่าไฟคงจะประหยัดกันขึ้นเขาว่าอย่างนั้น
แต่ตอนนี้ก็ร้อนนะร้อนอบอ้าว

เหมือนเป็นช่องทางการฟ้องทุกคนฟ้องหมดไม่ได้ลด
ได้รถคนส่วนใหญ่ได้รถไหมแองจี้

ลงกันบ้างแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ตื่นเต้น
ไม่ได้ตื่นเต้นเพราะว่าตอนเราฟังปุ๊บเราฟัง

ทำไปทำมาได้ลดนิดเดียว

บางคนก็ได้ลดเยอะบางคนก็ไม่ลดบางคนก็รู้สึกว่าเบาค่ะ
เบาลดเบา งั้นเบรกนี้อีโบล่าไม่ทันเนาะไปปิดเบรกก่อน

เขาบอกว่ามันจะน่ากลัวยิ่งกว่าโควิด
ใช่เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะเสนอข่าวนี้พักสักครู่ค่ะ

คนไทยที่นู่นที่อเมริกาตอนนี้ต้องซื้อไม้กันเองเพื่อมา
ระวังตัวป้องกันตัว อ๋อไม้อัดมาปิดหน้าร้าน
ซื้อไม้มาแล้วก็มากันตรงในร้าน
แล้วก็มีรถรถตำรวจแล้วก็มีฮอบินตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
คือตอนนี้บอกว่าใครขวางก็คือถูกลุม

คือยังมีการเดินอยู่แล้วเขาประกาศเคอร์ฟิลล์ไหม

แต่เขาก็ไม่ได้สนกันไหมม็อบมันก็ออกมาตลอดเวลาเนอะ
แต่ถ้าสองทุ่มที่ออกมาโดนยิงตำรวจ

คุณรถเมย์ครับถ้าจะสวยแล้วเปิดไหล่แบบนี้

เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ม้าใส่ก่ออกมานี่เปิดข้างนะคุณบ่าวเท่า

แสดง เมื่อวานทำไมหนุ่มกัดม้าใหญ่เลยเลยเธอ ก็จะนี่ไง เป็นนี่ไง โอ้เขาชงเขาชงชงหวาน
เป็นตัวแทนเหมือนแม่สีตางชีส้มเป็นภาพปฏิมกรรมตรง จิตกรรมใน
วันนี้ถามแม่สีตางอยู่นะ ใช่วันนี้แม่สีตางว่า
ต้องไปคุยกับที่นั่นเลยทั้งที่ว่านางไม่เกี่ยวอะไรเลยนะ
คือเขาบอกว่าเขาเมื่อกี้วันถามแม่สีตาง
สิตังบอกว่าจริงเขาอยากจะแบบรู้สึกว่า
เขาก็อยากช่วยเหลือทางวัดเพราะว่าจริงจริงเนี่ย
คือเหมือนทางวัดก็เป็นวัดที่แบบว่าไม่ค่อยได้มีอะไร
วัดเล็กธรรมดาค่อนข้างแบบลำบากอะไรอย่างนี้
ทีนี้วันนี้ที่มีพอมีรูปแม่สีตังอยู่ในนั้นเนี่ย
คนก็ไปเยอะขึ้นเขาก็เลยเหมือนมีเงินค่าน้ำค่าไฟ
ช่วยบำรุงวัดอะไรประมาณอย่างนี้
แม่สีตังบอกอย่างนั้นเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะไป

เขาจะไปที่นั่นเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องของแบบว่า
คนที่เป็นคนวาดด้วยแล้วก็
นักข่าวก็น่าจะตามไปเพราะว่าจริงมีกระแสกรณี

จะให้เปลี่ยนเป็นแบบยกมือพนมมือไหว้อะไรประมาณอย่างนี้

เปลี่ยนเป็นภาพคุณม้าแบกรถทัวร์ไหมทัวร์ลง
บางคนเขาบอกเขาก็ได้ใช้ไฟฟรีสองเดือนมาเต็มเลยอะ

เป็นแม่มดชี้แล้วก็ยิ้มอย่างนี้แล้วก็เป็นรูปโลกหมุน
มดดำรู้โลกรู้ไง แล้วก็ลูกโลกก็หมุนอยู่ นี่คนส่งมาเรื่องไฟเยอะมากเลย
ไม่ได้ลดเลยเนี่ยตอนนี้มีแต่เรื่องไฟหมดเลยบางคนบอกว่าเขาได้ใช้ฟรีมาสองเดือนแล้วเออแต่
เพราะเอาจริงๆจากบ้านฉันไม่ได้ลดเลย ลองส่งมาพูดคุยกันคุณ จะได้รู้ด้วย แต่คนอยู่อพาร์ตเมนต์หรือหรือหอพักไม่ลดอยู่แล้ว ไม่ได้โดนอยู่แล้วไม่ไม่ได้ลดอยู่แล้ว ลดไปห้าร้อยบาทครั้งเดียวนี่ ไง นี่บางคนบอก แต่
ไม่รู้ว่ารู้สึกว่า น่าจะไปเอามิเตอร์ค่าไฟคืนกับเขาบ้าง น้อยน้อยจนไม่รู้สึก

จ่ายเดือนสี่กับเดือนห้านี่ไงนี่ นะ

ซึ่งแบบว่ารอดตายปฏิหารเลยพี่
เป็นคลิปนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสองนาย
ช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยชีวิตชาวสวนทุเรียน
ที่โดนไฟช็อตจนหมดสติค่ะ

ซึ่งตำรวจสองนายนี้ปรากฏในคลิป
ก็คือร้อยตำรวจเอกอภิเชษ
คีรีเพชร รองสารวัตรสายงานปฏิบัติการ

แล้วก็สิบตำรวจตรีพัทรพลหลิวปลอดนะคะ

นะ ใช่ใช่ เจ็บเลย
ไม่ระวังนี่มันเห็นแล้วนี่

รู้สึกตัวแล้ว
คือจริงเนี่ยตำรวจสองนายนี้เนี่ยเขาก็เป็นแบบว่า
กำลังออกตรวจปฏิบัติงานจับกลุ่มพวกสารเสพติด
ในระหว่างที่ควบคุมตัวผู้ต้องหากลับสถานีตำรวจ

แล้วก็โบกรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
นายทงชัยเปรมสวัสดิ์ถูกไฟฟ้าช็อตตก
จากต้นทุเรียนหมดสติไปแล้วคุณตำรวจ
พอตำรวจทราบข่าวเท่านั้นก็เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วย
จนกระทั่งนายทงชัยที่หมดสติอยู่
สามารถฟื้นหายใจกลับมาได้ค่ะ
แล้วก็เรียกรถกู้ภัยหลังสวน
มารับตัวนายทงชัยไปส่งโรงพยาบาล
ว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ก็ได้ทราบเรื่องดังกล่าวแล้วก็ได้ชื่นชม

กำลังตกอยู่ในความลำบากโดยไม่รอช้า
ก็แสดงให้เห็นถึงจิตสำนึกของความเป็นผู้พิทักษ์สันติราช
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีทั้งศรัทธาและความเชื่อมั่นด้วย

บอกว่ามีชาวบ้านบอกว่านายทงชัยไม่หายใจ

เมื่อจับดูชีพจรแล้วเนี่ยไม่มี

ถึงแม้ว่าจะชำนาญด้านการจับยาเสพติด
และอาวุธปืนเถื่อนปราบปรามเรียกว่าอาชญากรรมเลยนะคะ
แต่ว่าการอบรมทางด้านยุทธวิธีของตำรวจ
เพื่อจะช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นด้วย
ซึ่งก็ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าภูมิใจ
ณวันนี้ได้ทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน
อย่างเต็มที่จริงแล้วช่วยได้ด้วยไง
ว่า กลับไปดูย้อนหลังเทปของเราที่เรานำ

ใช่อันนั้นเป็นเรื่องของการที่ทานอาหาร
แล้วแบบว่าอาหารไปติดในหลอดลมใช่
คนเราเดี๋ยวนี้เนอะ มันเป็นอะไรกันง่ายเนอะ

เขาอาจจะมีสายไฟลากขึ้นไปอะไรอย่างนี้ไหมพี่

ซึ่งเขาก็เชื่อว่าคนไทยน่าจะตกงานอยู่ประมาณสักแปดล้าน
ตอนแรกเราคาดคณีว่าแปดล้านกว่าคน

สภาพัฒน์ออกมาพูดว่าเกือบสิบล้านคนด้วย

พวกเด็กจบใหม่อาจจะยังไม่มีงานทำ

แล้วก็ตุ้มต่อม มันตกงานอะ

เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ
เป็นคนรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ที่ปากซอยชากพุษาจังหวัดชนบุรีเนี่ย

เขาเกิดเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเดินถือกระเป๋า
หน้าตาเนี่ยเคร่งเครียดเลย

ชื่อว่านายสินชัยอายุสามสิบแปดปี
บ้านเดิมของเขาอยู่ที่จังหวัดระยอง
สอบถามไปสอบถามมา
ถามคุณสินชัยทำอาชีพอะไร
คุณสินชัยบอกว่าทำงานต่อเรือที่คลองด่าน

ปรากฏว่าไอ้ช่วงไวรัสโควิดระบาด

ตนเองเนี่ยตกงานไม่มีงานทำ
ตั้งใจกลับมาบ้านที่อำเภอปลวกแดง
แต่ปรากฏช่วงต่อกันเงินมันไม่เหลือเลยแม้แต่บาทเดียว

ผู้ชายคนนี้เดินเท้าจากคลองด่าน
มุ่งหน้ามาตามถนนสุขุมวิทย์ นะ
ระหว่างทางก็เจอตำรวจทางหลวงคนหนึ่งพบเข้า
ก็บอกอะตำรวจเขาทำไงรู้ไหม
ก็ได้เลี้ยงข้าวเหนียวไก่ย่าง

เพราะตัวเองไม่มีเงินเลยแม้แต่บาทเดียวส้มตำ
แล้วก็เดินมาจนกระทั่งมาพบคนใจดีนั่นแหละ
ที่ช่วยเหลือตัวเองในการเดินทางกลับบ้าน
โดยระยะทางที่เดินมาทั้งหมดในระหว่างตกงานเนี่ย
เพราะว่าที่ต้องเดินเนี่ยเพราะเงินมันไม่เหลือเลย

ไม่มีเงินเลยเหลือเดินมาคนเดียวเดินไปเรื่อย
ดีนะที่เจอตำรวจให้ข้าวกินเนี่ยเจ็ดสิบกิโลเมตรฮะ

สำหรับผู้ที่ให้ความช่วยเหลือก็มีผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์

ทราบว่าก็ช่วยเงินไปพันหนึ่ง

เวลาเงินจริงมันไม่มีจริง

อยู่ในสมุทรปาการกรุงเทพมันอยู่ใกล้กันหมดถูกต้องไหม
มุทรประการกรุงเทพอยู่ในเมือง

กลับบ้านไปก่อนกลับบ้านไปบางวันไม่ต้องใช้เงินเลยจริงไหม
ก็มีข้าวมีผักมีอะไรกินอยู่

ก็ยังหาปงหาปลาหา

ยังไงก็ยังไงก็มีข้าวอยู่แล้วอะข้าวมี
อืม กลับบ้าน

เข้าวัดวัดที่เนี่ยที่นี้

ใส่ตู้ปันสุกนะ เออ ระยะทางเขา ก็ขอข้าวก้นบาท
นี่โหดมากนะ เจ็ดสิบกิโลไม่หรอกเขาบอกเขาก็เดิน

แบบว่า มันไม่มี เขาจะเดิน ตั้งใจจะให้ถึงระยองเลย
กลับบ้าน คุณพระ ข้ามข้าม สมุทร
ราการก็ต้องวิ่งเส้นเก่าสุขุมวิทสายเก่าออกไปนู่น ใช่ก็คือเลาะเลาะเลาะหาดไปแหละ เลาะ ทะเลไปกำลังจะถึงบางแสนแล้ว กำลังจะไปบางแสนเนี่ยจะถึงบาง แสน เนี่ย

มาดู อีโบลาท่านผู้ชมคะอีโบลาเนี่ย เจ็ดสิบกิโล
มันเคยระบาดหนักตั้งแต่ปี
แต่มันเริ่มต้นหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะฮะ

กำลังสงสัยว่ามันกลับมาแล้วมันพัฒนาตัวมันหรือเปล่า

เป็นไวรัสอีโบล่ากลับมาแพร่ระบาดที่คองโก
จุดเริ่มต้นของมันมันกำเนิดอยู่ในคองโก
ท่ามกลางการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ซึ่งยังไม่ได้ซาลงในทวีปแอฟริกานะฮะ

เบื้องต้นกระทรวงสาธารณสุขคองโก

อีกสองคนยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ขณะนี้มีผู้เข้าเกณฑ์เฝ้าระวัง
ยืนยันรอผลตรวจในห้องปฏิบัติการอีกสามคน

แล้วก็เฝ้าระวังการทำกิจกรรมของกลุ่มมากขึ้น
ก็ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกนะคะนาย
นายเทดรอส อนาดอม เกเบรเยรุสเนี่ย
ก็บอกว่ามีแม้ความสนใจส่วนใหญ่นั้นจะ

แต่ฮูก็ยังเฝ้าติดตามการตอบสนองการฉุกเฉิน
แบบฉุกเฉินของด้านสุขภาพของเรื่องนี้
ทีนี้ไอ้อีโบล่าเนี่ยมันเป็นการระบาดครั้งที่สิบเอ็ด

คองโกนี่คือจุดเริ่มต้นแล้วก็ระบาดหนักที่สุดนะฮะ
หลังเชื้อนี้ถูกพบเมื่อปีถ้าเป็นปีไทยก็ สองพันห้าร้อย
ทั้งนี้ฮูก็วางแผนที่จะส่งทีมงานด้านสาธารณสุข
ลงพื้นที่สนับสนุนในการระบาดนี้อย่างรวดเร็ว
คือมันระเบิดอีโบล่ามันเป็นชื่อชื่อแม่น้ำในคองโก
ก็เลยใช้มาเป็นชื่ออันนี้ใช่

ระบาดนอกคองโกไปที่อเมริกา
แปลกนะแล้วก็อังกฤษที่หนัก
แต่ว่าตอนนี้ก็มีวัคซีน
แต่ว่าอันนี้มันกลับมาเนี่ยก็แสดงว่าวัคซีนเอาไม่อยู่

เขาบอกปีนี้เราจะต้องเจอโรคระบาดกันอีก

อะเบรกกันสักครู่ตกลงน้องนายลูกแม่หมู
แม่ดุขนาดนั้นมีแฟนหรือยังวะ
โอเคฮะ ฟังค่ะ

แม่เป็นผู้จัดการเองแม่ดูแลทุกอย่างเลย
ก็คือ น้องนาย โปรโมทให้
นะฮะหลังจากเพจดังเนี่ยออกมาคำใบ้ว่า
มาเดินย่านสยามตามภาษาคนชิคสวยแต่ต้องน้ำตาตก
เมื่อสามีคนที่สองร้อยแปดสิบห้าอย่างพระเอกวัยใสนิสัยดี
และแม่หวงห่วงสาวตัวเล็กจุงมืองุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะฮะก้มหน้าน่ารักเชียว
ด้วยความสารแหน่ว่าแบบชะนีคือใครอะ
ใส่เสื้อคู่อีกช้ำใจนัก
สรุปมองเห็นหน้าชะนีไม่ชัด
นางใส่แมสจัดเต็มมากแต่ออร่าของสามีเด่น
จำได้ติดตาว่าว่าเนี่ยแหละ
พยายามบอกตัวเองว่าเออแค่เพื่อนนั่นแหละใจเย็น
งานนี้หลายคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่น้องนายนพัฒน์
ล่าสุดแม่หมูพิมปากาให้คำตอบว่า ไม่ทราบเรื่องเลยค่ะ
แต่เท่าที่สันนิษฐานเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อน
เพราะน้องเพื่อนผู้หญิงเยอะนั่น

แค่นั้นสอบสั้นได้ใจความจบแล้วฮะข่าว

คุณแม่ว่า ก็ต้องมีแล้วหรือเปล่า จบได้ดื้อมาก
เอาก็เด็กมันก็เป็นวัยรุ่นแล้วเนาะ
ไม่อยากให้พูดถึง มาเอาลึกจริงก็แบบ เรียนจบแล้ว น้องเรียนจบแล้วยัง
แต่เอาจริงป่ะคุณนายหมูเป็นคนที่แบบว่าเรื่อง
แฟนเรื่องอะไรมันเป็นคนที่เปิดใจนะ
ถ้าน้องพูดนี่คือสะดุ้งหรือพูดไม่ได้อีกแล้ว

คือกำลังงงว่าแองจี้กำลังเล่าถึงใครก่อนไง

ตกลงเนี่ยคือ

หลังปีสองปีนี้นางปล่อย

วันนั้นถามพี่ปุ้ยที่เขาสนิทกับแม่หมู

เขามีลูกชาย คนเดียวแล้วเขาก็เลี้ยงกันดูกันมา เขามีลูกอยู่กันมาด้วยกัน ประคบประหงมทนุถนอม แต่บางอย่างคุณแม่นึกออกปะถึงถึงแม้จะเลี้ยงกันมา
แบบว่าตีกรอบมาขนาดไหนเมื่อคนที่เราจะอยากขอ
ในอนาคตผมจะหาเงินคืนแม่เท่านี้เท่านี้เท่านี้
มันทำตั้งแต่เด็กเลยนะแล้วแต่ตอนนั้นมันคิดแต่ว่าไงรู้ป่ะ
มันจะไปเป็นโปรกอล์ฟไปตีก๊อฟเอาเงินมาค่าทงค่าเทอม
มันเป็นเด็กที่แบบพี่มันเป็นคนที่คิดแบบว่า เป็นคนที่คิดแบบว่าได้จริง นายน่ารัก
แล้วเป็นเด็กที่แบบว่าไม่รู้แม่สอนมาไงมีมีวินัยอะ ใช่ เขาสวดมนต์กันเก่งนะแม่ลูก พอข่าวที่ออกมาไงใช่นายหรือเปล่านายไม่น่ารัก
คนเดียวก็ต้องมันก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนหรือเปล่าวะ คุณไอ้หมู มันก็ต้องมีสติลูกจะไป อืมอืมอืม

เหรอ ยังไม่รู้ใช่หรือเปล่ายังไม่รู้ใช่หรือเปล่ายังไม่รู้ใช่น้องนายหรือเปล่า เหรอเอาเขาด่าไว้ก่อนด่าแม่ไว้ก่อนดีแล้ว
เรื่องของลิซ่าบ้างค่ะ ตกเป็นเหยื่อผู้จัดการสูญเสียเงินกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของคน
ซ่าตกเป็นเหยื่อในการทุจริต
แล้วก็ยักยอกเงินโดยอดีตผู้จัดการ
ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทเลยค่ะ
โดยอดีตผู้จัดการเนี่ยโน้มน้าวให้ลิซ่าซื้ออสังหาริมทรัพย์
แต่ว่าอดีตผู้จัดการเนี่ยเอาเงินไปลงที่การพนัน
แต่ว่าอยู่ระหว่างกระบวนการที่จะออกจากบริษัทแล้ว
ก็ออกมายืนยันว่าเป็นเรื่องจริง
เป็นความตั้งใจของลิซ่าที่จะไม่เอาเรื่อง
เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้มันยุ่งยาก
กล่าวขอโทษแล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ทั้งนี้ลิซ่าก็ได้เงินคืนบางส่วนแล้วนะคะ
ที่เหลือก็ตกลงจะชำระคืนให้ครบ

รู้แต่ยี่สิบห้าล้านเยอะนะพี่นะ

คืออยู่ดีคนเราก็แบบว่ายักยอกเงิน

แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ซื้ออะไรประมาณอย่างนี้

ใช้คำว่าเป็นชั่วโมงได้นะอย่างนี้เนอะ ใช่ใช่

เพราะว่าเพลงที่ออกไปคนที่เปิดดูใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็น อ๋อค่ะ ไม่แต่มันเข้าบริษัทไง

เลดี้กาก้าไง เออใช่ นางจะไปทำกับเลดี้กาก้า

แล้วก็แบบว่างานแบบว่าแฟชั่นวีคเห็นป่ะ
ลีนซีอะไรที่แบบว่าต้องการ แบรนด์ดัง

ใช่ช่วงหน้าน้องบูมสุภาพรมีของลับส่งมาถึงบ้านจ้ะ

กำลังเล่าเรื่องอะไรอยู่
รื่องนางเอกที่คุณไอ้หมูไปปางห้ามญาติเหรอ?

ตอนนั้นคือนางเอกจะไปกินลูกชายเขา
คุณไอ้หมูห้ามเลยค่ะ

อะไรตอนนั้นมีนางเอกมาแบบมาหิวแอนนายเนอะ

เขาก็อาจจะสนิทกันมากอะไรอย่างนี้ไง

นางปางปางห้ามญาติเนาะ

เขาได้รับของขวัญจากแฟน

เป็นจีตรงเป็นสตริงปักเป็นมุกด้วย
บูมก็บอกว่าบูมก็ขอชี้แจงว่า
คุณไม่สามารถจะส่งเกงในมาให้ดีเจเป็นของขวัญนะคะ
ไม่ทราบว่าคุณเจตนาคืออะไร

แบบบอกไม่ถูกค่ะ
ส่งไปให้ เออ ส่งมาพร้อมกับดอกไม้ตัว
เออ น่ะโอเค
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังครบทรงชาตินะฮะ
วันนี้ไปกันก่อน สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ